ส่วนเรื่องของพลเรือตรีนายทหารนอกราชการนะคะ ก็ได้ชี้แจงถึงการนำเสนอข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีการไปแย่งปืนที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินสัตหีบ
โดยบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ ตัวเองนั้นพยายามจะเอาปืนหลักฐานที่ระบุว่ามีการใช้ปืนอันนี้ไปตีศีรษะของลูกชาย
เพื่อไปแจ้งความกับตำรวจเท่านั้น ยืนยันจะต่อสู้เพื่อความถูกต้องหลังจากที่ลูกชายนั้นบาดเจ็บ จนไม่สามารถจะฝึกในหลักสูตรรีคอนได้อีกค่ะ
จากกรณีที่ตกเป็นข่าวในสื่อออนไลน์ว่าพลเรือตรีเบญจพรบวรสุวรรณนายทหารนอกราชการได้ขับรถเข้าไปที่แผนกวิชาการรบพิเศษ
เพราะว่าไม่พอใจที่เรือตรีตถาพรบวรสุวรรณหรือโบกัสอายุ ยี่สิบสาม ปีบุตรชาย บาดเจ็บจากการฝึกหลักสูตรการรบพิเศษแขนงการลาดตระเวนสะเทินน้ำสะเทินบกและจู่โจมนาวิกโยธินหรือรีคอนซึ่งเป็นหลักสูตรรบพิเศษหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินและพ้นสภาพการเป็นนักเรียนหลักสูตรรีคอนเพราะว่าการบาดเจ็บทำให้ไม่สามารถจะไปฝึกต่อตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ทางพลเรือตรีเบญจพรนั้นให้สัมภาษณ์ในขณะที่มาภารกิจที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ยืนยันว่าผู้บัญชาการทหารเรือซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน ไม่ได้มาช่วยอะไร แค่มาเยี่ยมลูกหลานที่บาดเจ็บเท่านั้น
ส่วนข่าวที่บอกว่ามีการไปขโมยหรือไปแย่งปืนจากแผนกวิชาการรบพิเศษ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ก็อยากขอให้ใช้วิจารณญาณในการเสนอข่าว
อย่าบิดเบือนจนเข้าใจผิด เพราะว่าปืนทุกกระบอกของหน่วยทหารต้องอยู่ในคลังล็อกกุญแจเรียบร้อย
เพียงแต่ต้องการนำปืนไปแจ้งความจากกรณีที่ใช้ปืนตีศีรษะลูกชายจนด้ามปืนแตก
ซึ่งปืนจะมีหมายเลขประจำตัวของนักเรียนลาดตระเวน และได้ประสานกับหัวหน้าหน่วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะเดียวกันก็มีภาพที่โรงพยาบาล ได้ขอให้ผู้บัญชาการศูนย์นำปืนไปถ่ายรูปด้วยกันเพื่อเป็นหลักฐาน แต่ขณะนั้นมีข่าวไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องไป
ชิงปืน ก็อยากให้ใช้วิจารณญาณดู เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่มีอายุแล้วนะคะ
ด้วยการต้องการที่จะเอาปืน
ประจำตัวของนักเรียนลาดตะเวนนะครับ

หัวหน้าแผนกรบพิเศษเรียบร้อยว่าผมจะไปขอปืน

ก็ปืนไม่พร้อมคือผมบอกให้ถอดแต่พันท้ายมา
เพราะว่าเอาปืนทั้งกระบอกไปแจ้งความออกนอกหน่วยนี้มันก็ถือว่าผิดกฎหมายนะ
เป็นอาวุธสงครามผมเป็นทหารผมก็รู้อยู่
แต่ไปถึงมันก็ไม่พร้อมโดยการที่ว่าเขายังไม่ได้ถอดด้ามปืนให้

เนื่องจากมีสก๊อตเทปสีดำปิดไว้หมด ผมก็เลยบอกว่าอันผมขอปืนไปที่กองร้อยข้างหน้าเนี่ยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะ เช็ด
ด้ามปืนให้มองเห็นภาพชัดตามรูปถ่ายที่ที่จะให้ไปนะฮะ

ทีนี้ก็ลองใช้วิจารณญาณคิดดูนะครับ
ผมเป็นทหารแก่ นะฮะเป็นคนชรา อายุหกสิบสี่แล้ว
แล้วมันมีทหารรีคอนแมน จ่าพันจ่าอยู่เกือบยี่สิบคน
ผมจะไปแย่งกุญแจจากนายทหารเวร
เข้าไปไขคลังและไปค้นหาหมายเลข
ปืนของลูกชายผมแล้วก็ วิ่งออกมาเนี่ยมัน

กล่าวอีกว่าด้านคดีตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ
เพราะว่ายังสอบปากคำคนเจ็บไม่ได้
ยังต้องรอเอ็กซเรย์สมองก่อน
ส่วนเรื่องไตวายตอนนี้เป็นปกติแล้วค่ะ
และลูกชายนั้นเรียนนักเรียนในเรือมา แปด ปี
กับการมาเจอสภาพแบบนี้
การฝึกก็คือฝึกเพื่อให้ทรหด

ยังไงก็ยืนยันว่าจะต่อสู้เพื่อความถูกต้องต่อไปค่ะ